คุณผู้ชมสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะแต่ผมอยากจะแนะนำว่าเป็นสถานที่เป็นจังหวัดที่มันอยู่ในใจของผม
ผมไม่เคยไปแต่ผมคาดหวังว่าสักวันผมจะไป ก็คือที่จังหวัดเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย นั่น
ที่นี่ครับที่ภูหินเศร้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
เขาบอกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยก็คือตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
แล้วเขาเปิดสถานที่ตรงนี้นะให้ท่องเที่ยวเนี่ยมานานสักสองปีแล้วล่ะครับ
จุดนี้จะห่างจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยประมาณสักยี่สิบกิโลเมตร
เขาบอกว่าเส้นทางสะดวกนะ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนั่งรถอีแต๊กอย่างที่เห็นเมื่อช่วงแรกนะ สะดวกนะ
ขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้น และดูทะเลหมอกที่สวยงามแล้วดูสาวๆจะชอบไม่ชอบ ไปอะ
เซลฟี่กันใหญ่เลยสวยจริง เซลล์ดีๆนะเดี๋ยวก็ฟี่ล่วงมาข้างล่างไม่เอานะ
บางทีเพลินนะ ใช่ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเนาะ ครับ เล่าให้ฟังตรงนี้ว่าเป็นพรมแดนไทยลาวด้วยนะ
คือจะได้เห็นสองประเทศเลยว่าง่ายคุณผู้ชมแล้วก็มีแม่น้ำเหืองเนี่ยกั้นพรมแดนอยู่
ยอดภูอุณหภูมิสักเท่าไหร่ แปดถึงสิบเอ็ดองศา ตอนนี้เหรอเท่าไหร่คะ
อากาศหนาวอะ ส่วนพื้นที่ด้านล่างพื้นที่ราบอุณหภูมิสัก สิบสอง

ไม่ต่างกันแต่จริงถ้าขึ้นไปบนยอดภูมันจะมีลม
มันจะค่อนข้างหนาวเย็นกว่าเพราะฉะนั้นใครจะไปจุดชมวิวแบบนี้
คุณต้องเตรียมเสื้อผ้าเต็มร่างกายให้พร้อมด้วย จริง

ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะบอกเลยเป็นจังหวัดที่เหมาะกับคุณพ่อบ้าน

ไปเลยไปเลยไปเลยพ่อบ้านก็ไปไปก็ได้
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา